ที่จังหวัดตราดตอนเริ่มนั่งดื่มเหล้าเพื่อนกันเพื่อนกันนี่แหละนะครับ
ฟังอีท่าไหนไม่รู้คิดว่าอีกฝ่ายด่าแม่ครับคุณผู้ชมเอามีดฟันซะมือเกือบขาดฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดครับ
คือกลุ่มนี้ดื่มเหล้าป่าเหล้าต้มอะนะสี่คน
สักพักนายไพรินอายุ สี่สิบสอง ผู้ก่อเหตุกับนายสมบัติอายุ สี่สิบแปด
คนเจ็บนะ มีปากเสียงนะ ด่ากันอย่างดุเดือด
จากนั้นนายไพรินนะครับใช้มีดไดย่าฟันนายสมบัติไปหนึ่งครั้ง
แต่นายสมบัติเนี่ยยกมือซ้ายรับก็มือเกือบขาดสิครับคุณผู้ชม
ก่อเหตุเสร็จนายไพรินขี่จักรยานหนีไป
แต่สุดท้ายไม่รอดครับถูกตำรวจสภ.เมืองตราด
ตามจับได้ที่หน้าวัดหนองเสม็ด นะครับ
เจ้าตัวสารภาพบอกโอ้โหก็ผมโมโหแล้วถูกด่าแม่
ส่วนเรื่องฟันเนี่ยคือคนเจ็บเนี่ยเขาหยิบมีดจะฟันผมก่อน
ผมเลยแย่งมีดมาป้องกันตัวเขาว่างั้น
นายมนตรีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเอง
จริงเนี่ย เพิ่งออกจากคุกนะ
ข้อหาเมาแล้วขับไปติดคุกอยู่ยี่สิบวันนะครับ
ออกมาได้สี่ห้าวันก็มาขออาศัยอยู่บ้านเขา
เมื่อคืนก็นั่งดื่มเหล้าป่ากันอยู่สี่คนทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันใหญ่โต
ไม่รู้ขัดคอกันตอนไหนฟังไม่ทันเหมือนกัน
สุดท้ายผู้ก่อเหตุใช้มีดไดย่าฟันคนเจ็บหนึ่งครั้ง
มือซ้ายเกือบขาดเขาตกใจมากเลยนะ
ไม่คิดว่าเพื่อนจะทำแบบนี้เพราะว่าเพิ่งออกจากคุกมาแท้โดนคดีอีกแล้ว
ล่าสุดทีมข่าวไปคุยกับนายปรีดาก็เป็นหนึ่งที่นั่งดื่มกันอยู่นั่นแหละคุณผู้ชมนะ
เล่าบอกไพรินผู้ก่อเหตุเมาแล้วชอบหาเรื่อง
ขนาดพี่สาวยังไม่อยากให้อยู่ด้วยเลย
คืนก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากันอยู่สี่คนมีไพลินสมบัตินะ
มนตรีแล้วก็เขาเนี่ยแหละปรีดาสามคนแรกเขารู้จักกันอยู่แล้ว
นั่งดื่มไปสักพักผู้ก่อเหตุกับคนเจ็บทะเลาะกัน
แต่ไม่เห็นไม่ได้ยินนะไอ้เรื่องว่าด่าแม่กันอะ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็เดินไปหยิบมีดดายาแล้วฟันไปอย่างที่เล่านะฮะ

เขาก็เพิ่งออกมาจากคุกแล้วก็มานอนนี่

คุณผู้ชมฮะล่าสุดนะครับ
ทางตำรวจแจ้งข้อหานะครับทางตำรวจแจ้งข้อหาแล้ว
กับผู้กระทำความผิดนะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสกับนายไพริน
ส่วนนายสมบัติที่ถูกฟันมือเกือบขาด
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตราด